ซึ่งถ้าหากนำข้อเสนอของคอสชมาเปรียบเทียบกับเนื้อหาของรัฐธรรมนูญในปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งเป็นรัฐมนูลที่เกิดขึ้นในช่วงหลังรัฐประหารนะครับ
ที่ทั้งนายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีและพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีเคยบอกว่าน่าจะเอามาใช้
เพราะว่าเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านเหมือนกัน
ก็จะพบว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้หลักการเดียวกันนะครับ

จะมาเจาะดูจุดเด่นจุดด้อยของประเด็นสำคัญเหล่านั้นครับ
เริ่มกันที่ประเด็นวุฒิสภาที่รัฐธรรมนูญฉบับปี สองพัน
กำหนดให้วุฒิสภามาจากการแต่งตั้งจากกลุ่มผู้มีอำนาจในขณะนั้น
จำนวนไม่เกิน สามในสี่ ของจำนวนสมาชิกทั้งหมด
ของสภาผู้แทนรัศดรมีวาระหกปี
โดยในวาระเริ่มแรกเมื่อครบสองปี
ให้สมาชิกออกจากตำแหน่งเป็นจำนวน๑ใน๓
ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดโดยวิธีจับสลาก
วุฒิสมาชิกขณะนั้นจะมีส่วนสำคัญในการกำหนด

จึงสนับสนุนพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนัน

กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีหลังการเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่ง
ขณะที่ข้อเสนอของแม่น้ำสี่สาย

ให้วุฒิสภาชุดแรกมีจำนวน สองร้อยห้าสิบ คน
โดยมาจากการคัดสรรหรือแต่งตั้ง
จากคณะกรรมการที่อิสระและเป็นกลาง

มาเป็นวุฒิสภาไม่เกิน หก คน
แต่ต้องไม่ใช่สมาชิกคอสชในปัจจุบัน
ให้มีหน้าที่พิทักษ์รัฐธรรมนูล
ถวงดุลอำนาจควบคุมการบริหารประเทศ
ดูแลการปฏิรูปและแผนยุทธศาสตร์ชาติ

กำหนดให้การเลือกตั้งโดยตรงแบบผสม
หรือแบบรวมเขตเบอร์เดียวทั้งจังหวัด
โดยเขตละไม่เกินสามคนอยู่ในวาระสี่ปี

ทำให้ไม่มีพักการเมืองใดได้เสียงเกินกึ่งหนึ่ง
และสุดท้ายพักที่ได้เสียงมากที่สุดขณะนั้น
คือพักกิจสังคมและพักชาติไทย
ก็มีมติสนับสนุนให้พลเอกเกรียงศักดิ์
ตนายกรัฐมนตรีหลังรัฐประหาร
กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีในฐานะคนนอกอีกครั้ง
ส่วนข้อเสนอของแม่น้ำสี่สาย
เสนอให้เป็นเขตใหญ่มีสอสอไม่เกินสามคน
โดยให้เหตุผลเพื่อให้พักการเมืองขนาดเล็ก

ซึ่งในอดีตประเทศไทยเคยใช้ระบบการเลือกตั้ง

ข้อดีคือมีการประนีประนอมกันระหว่างผู้สมัครของพรรคต่างๆ
ทำให้พักเล็กสามารถแทรกเข้ามาเป็นสอสอได้
และเข้าถึงความต้องการของประชาชน
ขณะที่ข้อเสียคือพื้นที่ใหญ่
ค่าใช้จ่ายในการหาเสียงสูง
และดูแลประชาชนไม่ทั่วถึง
นำไปสู่ข้อเสนอให้มีระบบเลือกตั้ง

ประเด็นสุดท้ายที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์มากที่สุด
และถูกมองว่าเป็นประชาธิปไตยครึ่งใบ
คือที่มาของนายกรัฐมนตรี
ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ได้เปิดช่องให้คนนอก
เข้ามาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้
ซึ่งก็เหมือนกับข้อเสนอของแม่น้ำสี่สาย
ที่ระบุว่าไม่ควรให้พักการเมือง
ต้องกำหนดรายชื่อผู้ที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรี
เพื่อป้องกันและตัดปัญหาข้อติดขัด
ที่ไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้
ทั้งหมดนี้มีวัตถุประสงค์เดียวกัน
คือเพื่อเปิดทางให้คนนอกเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีได้นั่นเอง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน